เขาออกมาประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็มีดาราหลายคนนะคะที่ได้ไปพบเจอ
ก็เลยต้องกักตัวเองสิบสี่วันพอครบกำหนดสิบสี่วัน
เกิดเรื่องน่าตกใจขึ้นคุณเพราะจู่เธอก็ไม่สบายขึ้นมาคือไข้ขึ้นเลยนะคะ
เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำเอาตัวเธอเองและครอบครัวเป็นกังวล
ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสามล่าสุดค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้สอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัว
ซึ่งผลก็ออกมาแล้วนะคะว่าไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนไข้ก็หายลดลงกลับมาเป็นปกติแล้ว
อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่ายังไม่มีงานอะไรคุณโบวี่ก็เลยตัดสินใจกักตัวยาวไปเรื่อย
และฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ เออ ก็เข้าใจได้นะว่าช่วงนี้เนี่ยใครเจ็บคอนิดนึง
ใครมีไข้สูงขึ้นมาหน่อยนึงก็อาจจะเป็นกังวลได้ว่าตัวเองจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
เอาเป็นว่าถ้าสองสามวันไม่หายให้รีบไปหาหมอแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะก็ขอให้ปลอดภัยไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรอีกนะคะ